มาเริ่มต้นกันที่กรณีของนักแสดงหนุ่มฮัทจิรวิทย์ที่มีการสลักชื่อตัวเองลงบนหลักเขตแดนบริเวณจุดชมวิวภูชี้ดาวขึ้น
ล่าสุดค่ะหนุ่มฮัทนั้นค่ะออกมาขอโทษต่อผู้ใหญ่บ้านนะคะแล้วก็ชาวบ้านแล้วค่ะหลังจากที่ทำพฤติกรรมไม่เหมาะสมค่ะ
วันนี้เมื่อเวลาประมาณ สิบนาฬิกา นักแสดงหนุ่มฮัทจิรวิทย์เดินทางไปที่ภูชีดาวพบกำนันผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านเพื่อขอโทษและแสดงความรับผิดชอบต่อ
ระทำที่ไม่เหมาะสมขีดเขียนชื่อลงบนหลักเขตแดนไทยลาว
บนจุดชมวิวภูชีดาวแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ในจังหวัดเชียงราย
โดยนักแสดงหนุ่มยอมรับผิดกับคณะกรรมการหมู่บ้าน
ว่าเป็นผู้เขียนบนเสาหลักเขตแดนบนภูชีดาวจริง

พร้อมขอโทษที่อ้างว่าได้รับอนุญาตจากผู้ใหญ่บ้านแล้ว
ทำให้ถูกตำหนิจากชาวบ้านหลังจากมีข่าวแพร่หลายในโซเชียลมีเดีย
และอยากให้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้อื่น
ว่าไม่ควรกระทำเช่นนี้กับสถานที่ท่องเที่ยวอีก
เพื่อเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมและธรรมชาติ
อีกทั้งตัวเขาเองก็จะไม่ลืมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และสัญญาว่าจะไม่ทำเช่นนี้อีก
นอกจากนี้ยังได้มอบซีดีไฟล์ภาพที่ฮัท
ถ่ายกับแหล่งท่องเที่ยวภูชีดาวให้กับชุมชน
เพื่อใช้ในการโปรโมทแหล่งท่องเที่ยวแห่งนี้ต่อไปด้วย